สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ มากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เวลาดีแบบนี้นะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณเจอกับผมชนะและคุณชิสานะครับ
เรื่องราวข่าวสารเรามีอัปเดตเหมือนกัน ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อก็มี
เป็นเพื่อนกันก่อนแล้วค่อยไลน์มาคุยกันฟรีหน้าจอตรงนี้เลยค่ะ ส่งมาหน่อยส่งมาหน่อยช่วงนี้ไลน์เงียบ
วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันมีเยอะแยะมากมายให้ได้ติดตามกันมีเรื่องอะไรบ้างนั้น
ไปดูเลยในช่วงของ สบัด ข่าวเด็ด สบัดข่าว เด็ด
ต้องติดตาม
นั่นลั่นลานเบียร์แก๊งวัยรุ่นสาว

งานนี้ไม่มีใครยอมใคร

ตามไปจับคนแอบถ่ายในห้องน้ำที่ทำงาน
เขาทำจริงหรือเปล่าจะยอมรับหรือไม่
ถ้าอยากรู้ทุกเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
จริงนะคุณผู้ชมเนี่ยส่งข้อความมากันเยอะ
อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเรื่องของข่าวความเชื่อไง
มีทุกวันแล้วมันก็ห้ามไม่ได้ แบบนี้มาติดตามเรื่องพวกนี้
มันหายง่วงดี เขาว่าอย่าง นั้น อะ เฮ้ย บางที ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะ
ท้าเวสุวรรณยุคนี้สมัยนี้ปีนี้มาแรงจริง
มีมากมายหลายวัดแต่ว่าที่วัดแห่งนี้มีคนไปกราบไหว้แล้วก็ไปแก้บน
แต่ว่าเกิดอาการแปลกแบบนี้ครับ
โอ้นี่คนที่เขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ครับเขาเอามาโพสต์เอาไว้ในอินเทอร์เน็ต
แล้วยังไงต่อก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย
แต่สิ่งที่เขาเขียนข้อความเอาไว้ด้วยกับคลิปนี้ก็คือ
ตัวเขาเองคนถ่ายคลิปนะเคยมากราบไหว้ที่นี่ก็หลายครั้ง
แต่ไม่เคยเห็นใครมีอาการแบบนี้มาก่อน

นี่ครับตัวสั่นอย่างแรงควบคุมตัวเองไม่ได้
จนหลายคนที่อยู่บริเวณนั้นต้องมาช่วยกันจับตัว
แต่เหมือนกับจับตัวไม่อยู่เพราะแรงเธอเยอะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดจุลามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
เป็นวัดที่มีความเชื่อความศรัทธาเนี่ยคนที่เขาเชื่อและศรัทธาเดินทางมามากมายเพื่อมาเสริมบุญบารมีศักระท้าเวสสุวรรณ
ไปกันเยอะแหละคุณผู้ชมอย่างกรณีที่เห็นคลิปนี้นะคะมีคนแสดงความคิดเห็นมากมายนะคือส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าอาการแบบนี้น่าจะมาจากการที่ท้าเวสวรรณจัดการสิ่งไม่ดีที่ตามมา
ยังไงยังไงอย่างคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่านี่ไม่น่าจะใช่แล้วนะ ไม่น่าจะเป็นเรื่องขององค์ลงแล้วน่าจะเป็นเพราะของไม่ดีในตัวหรือเปล่านะมาไหว้ปู่เวทปู่เวทก็เลยจัดการคนที่เขาคอมเมนต์บอกเขาเคยเห็นเหมือนกันนะบางคนก็บอกว่าไม่ใช่เพราะว่าส่วนตัวเขาเนี่ยนะคะนับถือปู่หรือว่าท้าวเวสสุอืม วรรณนี้มาก ท้าวเวสสุวรรณ อืม
เนี่ยจะไม่ลงมนุษย์ จะไม่เข้ามนุษย์ที่มีกิเลสหรือคนทั่วไปเท่าเลยอะค่ะ จะลง ครูใช่ ยังมี อีกนะคุณชนะ บางคนบอกว่าน่าจะโดนของนะ โดนของแล้วมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณก็เลยอาจจะ จัดการให้อะไรในลักษณะแบบนั้นมีคนแสดงความอืมอ๋อนั่นคือความเชื่ออ๋อ เหรอ เออ คิดเห็นเยอะแยะมากมาย
เอ้าคือเรื่องของเรื่องหลายคนก็มีความตั้งใจอยากจะไปที่วัดแห่งนี้ค่ะเพราะว่าทาเวสวันเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้มาแรงจริงแต่บอกไว้ก่อนแล้วกันเนอะที่วัดจุลามณีจังหวัดสมุทรสงครามตอนนี้เขาปิดอยู่นะไปจนถึงวันที่๑๒นะ๑๑๒กุมภานี้นะเหตุผลที่เขาปิดเนี่ยเขาก็เตรียมจัดระเบียบในเรื่องของการจัดการกับมาตรการในการ
ป้องกันโควิด สิบเก้า ก่อนเพราะ คนมากันเยอะจริงๆคุณผู้ชมครับ เอางี้ ถ้าไปที่ไหนแล้วคนเยอะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ผมบอกเรื่องของการป้องกันเอาไว้ก่อน เว้นระยะห่างครับนะให้ใครที่เขามาก่อนก็เข้าไปไหว้ก่อนเลยอย่าไปรีบเบียดกับเขา ใช่ เออค่ะคุณ
ล้างมือบ่อย เพราะเราไม่รู้ว่าพื้นผิวสัมผัสตรงไหนมันมีอะไรติดเชื้อหรือเปล่าเพราะฉะนั้นกันเอาไว้ก่อนดีกว่า ล้างมือบ่อยด้วยก็ดี
ส่วนเรื่องความเชื่อก็ว่ากันไปนะครับ ค่ะมาดูความเชื่อเกี่ยวกับการแก้บนกันต่อคุณชนะ แก้บนกับปู่ชูชกค่ะ วิธีการแก้เขาบอกแปลกมากเลยยังไงไปดูค่ะ อืม อืม
การแก้บนกับพ่อปู่ชูชก ป้อนใส่ปากเลยค่ะไม่ใช่แค่จัดเครื่องถวายไปเท่านั้นนะแต่ว่าต้อง เขาทำแบบนี้เหรอ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นการแก้บนรูปปั้นชูชกที่วัดป้อมรามันนะคะ
อย่างที่สาวคนนี้แหละเขาทำให้เราดูเลยนะคะ
เทไอ้ที่เทอยู่เนี่ยคือเหล้าขาวนั่นแหละนี่ไง
เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ
เธอก็ป้อนป้อนให้กับปู่ชูชกเพราะอะไร

เธอโชคดีค่ะได้โชคลาภมาแล้วสิบงวดติดเลยนะ
ก็ถือว่าได้โชคได้ลาบก็ต้องมาแก้บนก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับ

เห็นบอกว่าก็มีคนอื่นที่เคยได้โชคจากที่นี่

โอ้โหทำไมดวงดีขนาดนี้

แล้วเรื่องของการนำของมาแก้ถวาย
ชิสาบอกสุราขาวพูดง่ายเหล้าขาวคือเอามาถวายแบบนี้
แต่ผมเคยเห็นเพื่อนผมอาการอย่างนี้เลย
พอพูดเรื่องเล่าข่าวนะอย่างนี้เลย

ไม่เชื่อคุณไปสังเกตจริง

ถึงอะไรที่เราชอบมันก็จะอยากกินขึ้นมาทันทีถูกไหม
คุณผู้ชมครับเรื่องของเหตุทะเลาะวิวาสนะคุณผู้ชมนะ
เรามาให้ดูกันเนี่ยเพื่ออะไรป้องกันกันนะ
อย่าไปทำอะไรแบบนี้เพราะว่าเราไม่เคยสนับสนุนความรุนแรง
แต่คลิปที่จะให้ดูต่อจากนี้มันเกิดจากฤทธิแอลกอฮอล

อาหารมาผสมปนเปย์กับเรื่องของการตีกันแบบนี้ไม่ดีเพราะอะไรคลิปเนี้ยโอ้โหตอนนี้คนดูกันเยอะมากแล้วคน

ก็ต้องตั้งคำถามตัวใหญ่กับสังคมว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้ มันยังไงดี
เราควรจะทำยังไงเพราะอะไรกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้
เขาไปนั่งดงนั่งดื่มกันแต่ไม่รู้ล่ะมีเรื่องทะเลาะวิวาส
เรื่องอะไรแต่สุดท้ายตีกันแบบเนี้ยไอ้ตีกันไม่เท่าไหร่นะครับ
คุณผู้ชมคนรอบข้างกลายเป็นว่าส่งเสียงเชียร์ไปอีก อ้าว
แล้วที่สำคัญทุกคนที่เขามานั่งดงนั่งดื่มกันอย่างนี้
โอ้โหดูสิครับนั่งเบียดเสียดกันขนาดนี้
แล้วในสภาวะที่โควิดสิบเก้ากำลังระบาดอยู่
ก็ตั้งคำถามต่อไปอีกกับทางร้านว่าคุณมีมาตรการยังไง
ทุกคนมานั่งแล้วดูแล้วไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยฮะ
อันตรายมากเลยนะเนี่ย เหตุการณ์เนี่ย
มันเกิดในแถวลานเบียร์แห่งหนึ่งภายในนิคมอมตะซิตี้ที่
จังหวัดระยองค่ะเขาก็คาดการณ์นะครับว่าเอ๊ะ
กลุ่มคนที่มาเนี่ยเป็นสาวโรงงานหรือเปล่าอันนี้ต้อง
ไม่ได้บอกว่าสาวโรงงานเขาต้องมาอะไรอย่างนี้นะ
แต่หมายถึงว่าเขาคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นคนในกลุ่มบริเวณตรงนั้น
มานั่งดื่มกันคนอมตะซิตี้นั่นแหละ
ลักษณะก็อย่างที่เห็นนะคะ
ก็ยังมีคนมาห้ามนะคุณชิสา
ก็คือมีกงมีกาดของทางร้านเนี่ยเขาก็มาห้ามแล้วก็พยายามแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
แต่สุดท้ายด้วยความที่ว่าคนเยอะ
มันอีลุงตุงนังจริงครับคุณชิสา หมดเนี่ยค่ะคุณ
และแน่นอนคลิปนี้นะคะถูกโพสต์ในโซเชียล
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันใหญ่ถึงความไม่เหมาะสมนะคะทั้งที่คุณชนะบอกว่า
เนี่ยโควิดสิบเก้าก็ระมัดระวังกันอยู่แต่ดูแล้วไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัยเลยนะ
เดี๋ยวจะเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะวุ่น
หรือบางส่วนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอ้าวแล้วทำไมถึงทะเลาะกันอะ
เอออยากรู้ที่มาสาเหตุอะแต่บางคนบางคอมเมนต์ก็บอกนะคะว่า
ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ไม่ควรจะทะเลาะวิวาดกันในที่สาธารณะแบบนี้
อะเพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทีมข่าวของเราก็ติดต่อสอบถามไปที่ทางตำรวจเลย
ตำรวจสภปลวกแดงนะครับเจ้าของพื้นที่นั่นแหละก็ชี้แจงว่า
ตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดในช่วงสักสองทุ่มของวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุไม่มีใครมาแจ้งความ
แต่อย่างนี้ตำรวจต้องทำตามหน้าที่ก็คือไปตามตัวสาวผู้ก่อเหตุทะเลาะวิวาสกันในคลิป
เผลอทางร้านโดนด้วยอีก เออท่านต้องปิดร้านขึ้นมานิว
โอ้โหขาดรายได้เลยนะถูกต้องแล้วคนที่ทะเลาะวิวาดกันเนี่ย
เจ็บตัวบางทีอาจจะเสียหายเรื่องเงินทองเรื่องอาชีพไปอีก
ถูกไหมคะมีแต่ปัญหาคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้า
อะไรไม่ถูกอกถูกใจกันค่อยคุยกัน

คุณผู้ชมเรื่องนี้ขอคุยหน่อยเพราะอะไร
เพราะมีชายสติไม่ดีคนหนึ่งเขาถูกพระทำร้าย

ญาติของชายคนนี้ไม่พอใจก็เลยบุกไปถึงวัดทวง
ถามเลยว่าทำไมถึงทำแบบนี้

หนูไม่ว่านะหลวงพี่ไปเตะหน้าอกมันแล้วมันสมองไม่ค่อยดีด้วย

มันโกหกอะไรของพี่มันก็บอกหลวงพี่เตะหน้าอกมัน
แล้วเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของหลวงพี่ด้วยมันเป็นเรื่องของเขา

นั่นแหละแล้วหลวงพี่ หลวงพี่เป็นพระด้วย

ที่จริงอะให้ให้เจ้าของบ้านทำมันก็ได้หลวงพี่ไม่ควรสมควรไปทำมันอะ
แล้วมันสติไม่ดีพี่หลวงพี่ต้องเข้าใจมันสติไม่ดี

เรื่องนี้เนี่ยต้องค่อยเล่าถึงสาเหตุนะ
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วย

ก็เป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะ
คือตัดมาในช่วงที่คุณเนมนามสมมุติ
ซึ่งเป็นพี่ของชายสติไม่สมประกอบที่โดนทำร้ายเนี่ย
ทวงถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็เลยได้เห็นเป็นคลิปนี้

หรือว่าที่ถีบหน้าอกพี่ชายของเธอหรือเปล่า

ก็ออกมายอมรับนะว่าเป็นคนทำจริง
แล้วคุณผู้ชมดูสภาพเป็นแบบนี้
แต่ว่าเขายอมรับนะว่าเขาตีก้น

อ้าวคราวนี้ข้อมูลไม่ตรงกัน

ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพนนทบุรีนะ

ไปถามคนที่บาดเจ็บเลยละกัน

ผู้บาดเจ็บนั่นแหละเขาเล่าว่าวันเกิดเหตุ
ช่วงเย็นของวันศุกร์ที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ปีนเข้าไปในบ้านของคุณลุงท่านหนึ่ง

แต่ที่ปีนเข้าไปไม่ได้มีเจตนา

หรือว่าไม่ได้จะไปทำร้ายใคร

พี่เขาอาจจะสติไม่สมประกอบอย่างที่บอก

แล้วพอถูกจับได้ก็พระเนี่ย
ก็ใช้ไม้เนี่ยตีก้นเลย

แล้วก็โดนถีบไปที่หน้าอกด้วย
กี่ครั้งไม่รู้แหละเขาบอกว่าหลายครั้งอยู่เหมือนกัน
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาทำอะไรไม่ถูก

สุดท้ายแล้วเนี่ยทางญาติเขาก็ไม่พอใจ

เขาถูกพระคนนั้นแหละทำโทษ

ไปถามพระกิตติศักดิ์ซึ่งเป็นพระที่

ท่านยอมรับว่าเป็นคนตีจริง
แต่ไม่ได้ถีบหน้าอกนะ
ถามว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร

ระหว่างที่กำลังปิดหน้าต่างวิหาร

แอบปีนกำแพงบ้านที่รู้จักกัน
ของคนรู้จักของลุงข้างบ้านข้างวัดน่ะ

ใช่เขาก็เลยไปแจ้งเจ้าของบ้าน
แล้วบังเอิญว่ามีตำรวจสายตรวจ

เออก็เป็นเรื่องเป็นราว

ก็ใช่ไงทีนี้ไปถามเจ้าของบ้าน

ทางตำรวจเองก็บอกให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกันเองแล้วกัน
เพราะในเมื่อไม่ได้มีข้าวของเสียหายถูกไหมครับ

อาจจะเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะ
กลับเหมือนกันว่าถ้าคนเจ็บ

ทำไมถึงปล่อยประละเลย

หลังจากที่ฝั่งคนเจ็บเข้าไปแจ้งความเนี่ย

ก็ได้เรียกทั้งสองฝ่ายเข้ามาสอบถามข้อเท็จจริง
ก่อนที่จะให้ทั้งคู่นะเจรจากลายเกลี่ยกันทั้ง

โดยให้ทางพระผู้ที่ก่อเหตุนะฮะ
จ่ายค่ารักษาพยาบาลจำนวน หนึ่งพัน บาท
ที่ทั้งคู่ก็จะแยกย้ายกันกลับบ้าน
สรุปก็เจรจาคุยกันลงตัว
ทำอะไรได้หรือไม่ได้ผมว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
แต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องของการใช้ความรุนแรงอะ
อันนี้ก็ต้องดูด้วยมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมดูลักษณะแบบนี้อาจจะดูรุนแรงเกินกว่าเหตุ
ท่านก็อย่าว่าอะไรผมนะแต่เท่าที่เห็นแล้วดูแล้วมันก็เกินกว่าเหตุจริง
แผลบวมปูดขนาดนั้นนะคะจริงถ้าโตกันแล้วก็น่าจะคุยกันได้ถูกต้อง
ยิ่งถ้าเป็นคนที่สติไม่สมประกอบต้องมีวิธีจัดการ หรือถ้าเป็นไปได้ถ้าจะทำโทษอะไรอะ
เรียกญาติเข้ามาด้วย จะได้รับรู้ได้พูดคุยกัน ใช่ไหม เออให้รับรู้ ค่ะ
จะเป็นทางออกที่สงบสุขได้ดีกว่า ครับอะเรื่องนี้ครับทั้งพระแล้วก็ชาวบ้าน
โอ้โหเขาบอกว่าวุ่นเลยมาประท้วงแต่ประท้วงเพราะอะไรไปดูคลิปเหตุการณ์ครับ
รวมตัวกันมาประท้วงแบบนี้เลย ค่ะ

บอกเลยว่าไม่เอาไม่เอาว่าแต่ไม่เอาเรื่องอะไร

ชาวบ้านชุมชนวัดไซนะครับนำโดยนายสุรชาติไทยพักดี
เขาเปิดเวทีประสัยกลางวัดครับ ไม่พอใจที่ทาง
เจ้าคณะตะบนกระดังงาแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกล้วย
มาเป็นเจ้าวาดวัดใส่โดยไม่มีการเรียกประชุมสงฆ์ของวัด
หรือสอบถามความเห็นจากชาวบ้านเลย

ก็มีพระที่มีความรู้แปลภาษาบาลีได้ถึงประโยคสอง
แต่กลับเสนอตั้งพระใบดิกาให้กับ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางกล้วยซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดไซนี่แหละฮะ
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและป้องกันจังหวัดต้องเกณฑ์คนนับร้อย
มาตรึงกำลังอย่างแน่นหนาในพิธีแห่ตราตั้งที่โบสถ์วัดไซนี่แหละค่ะ
เพราะว่ามีชาวบ้านและพระลูกวัดเนี่ยตั้งกลุ่มประท้วงอยู่หน้าโบสถ์
ท่านก็กลัวไงว่าเดี๋ยวจะมีเหตุประทะกันเกิดขึ้น

ก็เลยมาคุมสถานการณ์นะ
แต่ปรากฏว่าพิธีการก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแม้ว่าจะมีเสียงโหร้องบ้าง
มีเสียงแสดงความไม่พอใจดังอยู่นอกโบสถ์ตลอดเวลาแต่ก็ไม่มีใครทะเลาะวิวาทอะไรกัน
ทั้งนี้ครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทางเจ้าคณะภาคสิบห้านะครับได้รับทราบแล้วนะ
และน่าจะมีการลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพระลูกวัดและชาวบ้าน
เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นต่อไปนะครับ
บ้านวัดอยู่คู่กันมานานนะอยากจะให้คุยให้เคลียร์กันให้เข้าใจ

งานนี้ก็อยู่ที่วัดเหมือนกันเป็นงานเผาศพค่ะคุณผู้ชม
แต่เกิดบึ้มขึ้นมากลางงาน
เกิดอะไรขึ้นใครวางระเบิดหรือเปล่าไปดูค่ะ
โอ้โห ใครยิงจรวดใส่
ลั่นสนั่นเลยคุณชนะ

บึ้มมาจากตัวสะเก็ดไฟเนี่ยมันตกลงไปใส่ถุงใส่ขวดน้ำมันก๊าซอะคุณ

แล้วดวงไฟมันพุ่งไปที่ที่เผาศพใช่ไหมคะ

ตายแล้วมันไม่เหมือนไม่เหมือนกับที่นัดกันไว้นี่นะ ใครจะไปคาดคิดคุณชนะถูกไหม
เออเนี่ยคุณผู้ชมอันตรายจริงนะคะแต่ว่างานนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะคุณชนะ
ยังเคราะห์ดีนะครับคลิปนี้หลานของผู้เสียชีวิตได้นำมาโพสต์เตือนใจบอกว่า
งานศพคุณตาเกิดเหตุไม่คาดฝันระหว่างทำพิธีเผาศพขวดน้ำมันก๊าซระเบิดเกือบแล้วเรา
ระวังกันด้วยนะครับคือเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้เตือนภัยกัน
เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในวัดที่บริเวณอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ค่ะก็เป็นพิธีกรรมนะคะเกี่ยวกับการเผาศพเนาะ
โดยการจะจุดผ่านลูกหนูให้ไฟวิ่งไปที่ศพเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เป็นประเพณีของคนมอนที่เขาจุดกันมาแต่โบร่ำโบราณแต่เขาจะทำเฉพาะพระสงฆ์เท่านั้น
แต่ทุกวันนี้ก็มีการปรับประยุกต์กันไปนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าอย่างนี้เห็นแล้วเราต้องระวัง
ไม่ว่าจะจุดไฟหรือทำอะไรที่ไหนก็ตามต้องระวังนะ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าสาวคนนี้นะครับก็มาฝากเตือนเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องของโรคจิต
บอกว่าสังเกตพฤติกรรมมานานกับผู้ชายคนนี้ท่าทางเหมือนกับเป็นคนโรคจิต
เพราะคอยจะตามสาวไปที่ห้องน้ำอะครับ

ถามความรู้สึกของคุณผู้หญิงคุณชิสา
ใช่ไหม มาทำอะไรยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ถามก็ไม่ตอบ
แล้วก็เดินหนีไปเลยแบบนี้แสดงว่ามีพิรุธไม่ชอบมาพากลแน่นะ
เธอคนนี้ก็เหมือนกันนะถามแล้วก็ไม่ยอมตอบแถมเดินหนีไปแบบนี้ไม่ได้นะ
เออ คือตอนเจอเนี่ยเขาก็อ้างนะอ้างว่าบอกเอ๊ะเข้าห้องน้ำเนี่ยมาห้องน้ำมาล้างมือโอ้โห

เออแต่เธอไม่เชื่อหรอกเพราะว่าห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายของตึกที่เนี่ยมันคนละฝั่งกัน
อยู่คนละฝั่งคนละทิศนะคุณผู้ชมแล้วมีผู้หญิงหลายคนในออฟฟิศนะ
บอกว่าเจอผู้ชายคนนี้ตามมาแอบถ่ายในห้องน้ำเหมือนกัน
เอาล่ะสิคุณหลังจากนั้นเธอก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักเพราะเกร็งนะคะ
ว่าคลิปที่ถูกแอบถ่ายเนี่ยจะนำไปเผยแพร่
นั่นไงเอางี้ละกันผู้หญิงคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยนะครับ
ที่เขาบอกว่าตามเจอผู้ชายโรคจิตเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ

เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้หากดูภายนอกแล้วเนี่ยก็ดูเป็นคนปกติสุภาพเรียบร้อยนะ
แล้วก็ทางครอบครัวเนี่ยก็ดีด้วยนะรับรับราชการ
เขาบอกเห็นบอกว่าทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่เป็นตำรวจซะด้วย
แล้วยังไงต่อรู้ไหมชายคนนี้เขาบอกนะว่าเขาก็ไม่ได้ถ่าย
เขาไม่ได้แอบถ่ายแต่บางครั้งบางคราที่ถ่ายไปเพราะชอบเท่านั้นเอง
อ้าวชอบก็ไปแอบดูอย่างนี้เหรอคะ
มันก็ไม่ได้นะผู้หญิงเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับ
แต่อย่างนี้พอเรื่องเวลามันบานปลายเนี่ย
เหมือนกับว่าแม่ของฝ่ายชายคนนี้เขาก็มาที่ออฟฟิศ
แล้วลักษณะก็คือเหมือนกับว่าก็เข้าข้างลูกก็ลูกเขาเขาก็รักของเขาอะเนาะ
เขาก็บอกว่าเอ๊ะลูกของฉันไม่น่าจะทำอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่ได้ยอมรับด้วยแต่อย่างนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย
เรื่องราวมันจะจบลงที่ยังไงคุณชิสา
ก็คือผู้ชายคนนี้ลาออกแล้วนะคะส่วนคลิปเนี่ยไม่เจอนะ
สำหรับเรื่องแบบนี้ก็เตือนแล้วกันเนอะ
ใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเออมันหวั่นใจนะ
แต่ถ้าสรุปแล้วเป็นคุณบริสุทธิ์ใจอะไรยังไงก็ต้องมาเปิดเผยให้มันชัดเจนนะ
ดีกว่านะคะไปดูเรื่องอุทาหรณ์การขับขี่บนท้องถนนกันบ้างนะคุณชนะนะ
มีให้เห็นกันทุกวันเลยค่ะอย่างหญิงสาวคนนี้ขับฟอร์จูเนอร์มาอยู่ดีดีนะคะ
แต่จู่มีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ากระทัน
คุณคะดูค่ะซากรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะ

เนี่ย อย่างแรงและอย่างเร็วค่ะ
กล้องหน้ารถคันนี้จับภาพไว้ชัดเจนนะ
คือขับมาทางตรงเนี่ยอยู่มอเตอร์ไซค์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มครึ่งวันที่หกกุมภานะคะ
บริเวณถนนสุขประยูนช่วงสี่แยกวัดท้องคุ้งตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ผู้บาดเจ็บนะคะคือนายแทนทัศน์นอนหมดสติอยู่กลางถนนค่ะ
ไปสำรวจดูแล้วเนี่ยก็คือมีบาดแผลแตกที่ศีรษะอาการสาหัสเลยคุณชนะ

กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
เพิ่มเติมนะครับตอนนี้ทางตำรวจนะครับก็บอกว่าจะนำคนขับรถฟอร์จูเนอร์นะ
ไปสอบสวนเพิ่มเติมก่อนแล้วก็รอสอบส่วนผู้บาดเจ็บอีกครั้ง
เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ก็คงจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ
เพราะตามคลิปที่เราเห็นรถเขาก็มาด้วยความเร็วระดับหนึ่ง
แต่ด้วยความที่ว่าจังหวะนั้นเหมือนกับว่าเป็นไฟเขียวกระพริบกระพริบ
เหมือนกับว่าจะต้องทำความเร็วเพื่อจะผ่านไฟแดงตรงนั้นไปให้ได้ไง
คุณเห็นไหมไฟเขียวมันกระพริบแล้ว
แล้วมอเตอร์ไซคันนี้ก็ต้องยอมรับว่า
มาแบบผิดกฎเรื่องของการที่จะตัดสินใจเลี้ยวขวาเหมือนกับว่าจะยูเทิร์น
แบบกระทันหัน เพราะถ้าจะยูเทิร์นคุณต้องอยู่ทางเลนขวาสุด นั่นสิค่ะ

แต่เนี่ยลักษณะเหมือนเปลี่ยนใจกระทันหัน
แล้วเนี่ยไปเลี้ยวตรงแทบจะกลางสี่แยก
ถามว่ามันอันตรายไหมผมว่าอันตรายและผิดกฎจราจรแน่

แต่อย่างนี้ก็ปล่อยให้เป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจละกันที่เขาจะตัดสินในเรื่องนี้นะ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
กลับมากันต่อกับคู่กัดสะบัดข่าว
ช่วงนี้อยากจะเตือนคุณพ่อบ้านแม่บ้านกันหน่อยนะคะว่าต้องดูเรื่องนี้เลยโดยเฉพาะคุณพ่อบ้านอย่างคุณเฮ้ยคุณจะเถียงใครก็ได้นะแต่ห้ามเถียงคนคนนี้ค่ะ เนี่ย เถียงนา ส่วนเนี่ยเถียงเมียเถียงเมียเถียงเถียงเถียงเถียงเมีย

แหมอยู่ด้วยกันตอนนี้ก็ดี
เคยมีคนบอกผมว่าบอกว่าเฮ้ยกลัวเมียน่ะมันเสียระบบ
อ้าวแล้วคุณเคยถูกตบจนระบบเสียไหมคะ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

ถ้ารักชีวิตอย่าคิดเถียงเมียแล้วกันนะจบนะ
พากันไปเถียงนาจะได้อยู่รอดปลอดภัย
กันถึงเรื่องเวลาของรายการของเรานะครับ
คู่กัดสะบัดข่าวจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเวลานะติดตามกันด้วย

ใช่แล้วค่ะส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เจอเหมือนกันนะ
แต่ขยับเวลาไปหน่อยเป็นสี่โมงถึงห้าโมงเย็น
วันเสาร์เจอกับเราส่วนวันอาทิตย์เจอกับพี่เอพี่ฝนนะคะ
จ้าวันนี้นะครับจะลากันด้วยคลิปของหนูน้อยเอวเด้ง

แล้วก็รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่